คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สาราการประเรียนวัดบ้านใหม่ทงชัย
ที่อำเภอคลองลานกำแพงเพชร ไม่น่าเชื่อนะคะ ครับ
พระสองรูปทะเลาะกันถึงขั้นฆ่ากันตาย คือมีพระสองรูป ครับ
คุยกันหยอกล้อกันกลายเป็นโกรธกันแล้วก็ลงไม้ลงมือทะเลาะกัน
มีพระรูปหนึ่งที่ท่านอายุเยอะกว่าค่ะท่านล้ม
พระอีกรูปนึงโอ้โหทำร้ายคือถีบเลยอะ

ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
คือพระที่มรณภาพคือพระกุมาตรอาบสุวรรณอายุหกสิบ
ตำรวจสพคลองลานไปตรวจสอบ

เลือดไหลตามศีรษะตามใบหน้า
กู้ชีพพยายามจะรีบนำส่งโรงพยาบาลแต่อาการสาหัสนะคะ
ก็คือมรณภาพก่อนจะถึงโรงพยาบาล

พระอเนกขวัญยืนอายุ

อดีตพระอเนกบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายให้ตาย

ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้บอกโมโหมากไม่ไหวยังไม่อยู่

พระรูปอื่นก็ให้ข้อมูลว่าพระสองรูปนี้ทะเลาะกันบ่อยมากคือ
ชอบคุยกันแต่คุยไปคุยมากลายเป็นเสียดสีกันไปเสียดสีกันมา
ก่อนเกิดเหตุอดีตพระอเนกที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็หยอกก็แซวเสียดสีแต่อาจจะเกินไปหน่อย
พระกุมาตรโมโห ก็เลยเกิดการต่อยกันก่อน
อดีตพระอเนกอายุน้อยแข็งแรงกว่า

เตะพระกุมาตรล้มจนสลบอยู่กับพื้นและกระทืบซ้ำพระในวัดรูปอื่นมาห้าม
เรียกกู้ภัยมาช่วยแต่ไม่ทัน
คุณผู้ชมค่ะท่านเจ้าอาวาสมาหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็เห็นเลยก็พยายามที่จะเรียกพระกุมาตร

เดี๋ยวลองฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสค่ะ
ครับหลวงพ่อมานี่เห็นสภาพอะไรครับหลวงพ่อ เขาก็พยายาม
ก็ให้ข้อมูลสอดคล้องกับพระรูปอื่น
สวนมานั่งแถวจุดเกิดเหตุ
เหมือนมานั่งพักเหนื่อยรอฉันเพลระหว่างนั้นอดีตพระอเนกขึ้นมาคุย
พูดใจหยอกล้อแต่เหมือนกับแซวกันอะคงแซวเกินเหตุเกินเรื่องไปหน่อย
พระกุมาตรไม่เล่นด้วยไม่คุยด้วยเราไล่ให้ไปไกล
อดีตพระอเนกก็เดินออกไปสะบัดจีวร ไปฟาดหน้าของพระกุมาร อ่าฮะ เออ
ไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะนะเดินออกไปแต่สะบัดจีวอนไปโดนหน้า
ลักษณะแบบนี้ พระกุมาตรก็ไม่พอใจ ก็ต่อว่าต่อว่าปุ๊บกลายเป็นต่อยกันเลย
พระกุมาตรตัวเล็กค่ะอายุเยอะสู้แรงไม่ไหวโดนต่อยจนล้ม
เตะด้วยนะคะโดนเตะไปที่ตัวหลายครั้งจนนิ่งไปเลยนะคะ ครับ
คือพอพระกุมาตรนิ่งอะค่ะ พระอเนกพยายามจะไปกลำคลำตัวพระกุมาตร
ว่าเป็นยังไง เจ็บขนาดไหน ใช่ แล้วก็เหมือนไปจับหน้าอกเขา
ทษนะไม่ได้ตั้งใจ แต่เขามรณภาพเลยอะพี่บุ๊ค
คือเขาคิดว่าตอนแรกหยอกล้อกันเฉยแต่มันหนักถึงขั้นขนาดนี้นะคะ
คือในเหตุการณ์เนี่ยค่ะอดีตพระอเนกเนี่ยไม่ได้ใช้ปิ่นโตฟาดเข้าที่ศีรษะของพระกุมาตร
ตามที่เป็นข่าวช่วงแรกนะคะ มีแค่ปิ่นโตล้มระเนระนาดตอนชุลมุนชกต่อยกันเท่านั้น
ปิ่นโตเหล่านี้มันวางอยู่บนโต๊ะนะฮะ ตอนที่มีข่าวตอนข่าวตอนแรกๆเลยอะ
บอกว่าเอาปิ่นโตฟาดหัว เออบางสื่อก็พาดหัวไปเลยว่าเอาปิ่นโตฟาดหัวกันจนตาย
พระสมจิตเป็นพระที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นคนที่วิ่งไปบอกเจ้าอาวาส
เป็นคนที่แจ้งกู้ชีพเทศบาลตะบนคลองลานให้มารับตัวพระกุมาตรไปโรงพยาบาล
แต่คุณหมอบอกว่ามรณภาพก่อนจะไปถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ
นี่ลงก่อนเอาจีวรฟาด ฟาดปุ๊บหลวงตาก็ลุกขึ้นมาเขาไม่พอใจ เขาเลยลุกขึ้นสู้ แล้วก็เอามือตบหน้าเขาหน่อยนึง แล้วก็เขาเอาจริงจังนะหลวงตาเอาจริงเหรอผมให้เราเล่นนะ
แล้วก็ต่อยกันอย่างเงี้ยต่อยกันแล้วก็หลวงตาก็ซุดลงไปก็
เขาเอาตีนเตะกระทืบหลวงตาจนไม่รู้ไม่มีสติแล้ว
เขาถึงจะปล่อย ปล่อยแล้วก็มาขอโทษหลวงตาผมขอโทษเด้ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตั้งใจครับบอกแค่นี้ แค่นี้เองเกิดจากโทษะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพระสองรูปนี้เหมือนกับป่วยทั้งคู่ ครับ
อดีตพระอเนกเหมือนกินยารักษาอาการป่วยทางจิตเวชตลอดเวลา
ส่วนพระกุมาตรมีอาการทางจิตทางประสาทต้องกินยาเป็นประจำเหมือนกัน

ก็ เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอาการป่วยของทั้งคู่ด้วยหรือเปล่า
แต่ถ้าป่วยหนักจนควบคุมตัวเองไม่ได้กินยาแล้วไม่หาย
แต่ยังเป็นพระอยู่แบบนี้ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
ครอบครัวของพระกุมาที่มรณภาพก็เตรียมบ้านของน้องสาวนะคะ
ที่อำเภอคลองลานนะคะจัดงานศพ
หลานของพระกุมาตรก็บอกว่าหลวงลุงบวชได้สี่พรรษา
ก่อนบวชก็ป่วยแต่โดยรวมแข็งแรงดีคือป่วยนิดหน่อย
หดหูใจมากเพราะนี่คือพระทำร้ายกันเอง
พระทะเลาะกันพระฆ่ากันนะคะ
แต่สุดท้ายก็โล่งใจที่ตำรวจควบคุมตัวพระที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีจับศึกแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ ครับ

ประกอบพิธีทางศาสนาให้กับพระกุมาตรสามคืนนะคะ

คือไม่น่าเชื่อจริงว่าขนาดพระยังโมโหควบคุมอารมณ์ไม่ได้
แล้วถึงขั้นแบบฆ่ากันแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมบอกเป็นพระยังฆ่ากันเลยหดหูจังนะฮะ
มีทั้งข้อความทางไลน์หน้าจอและข้อความทางเฟซด้วยนะฮะ